มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นเนี่ยภรรยาไปทำงานแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ย
หาสามีไม่เจอ หาไปหามาพบว่าไปเสียชีวิตอยู่ในคลองหลังบ้านนะฮะ ค่ะ
คาดว่าจะปีนขึ้นไปเพื่อเก็บมะพร้าวแล้วพลาดแล้วตกลงมา
ต้นมะพร้าวนี่สูงหกเมตรได้คือคลองหลังบ้านที่เป็นกำแพงเนี่ยฮะ
แล้วมีคลองอยู่เนี่ยเป็นคลองคลองน้ำทิ้งนะฮะน้ำมันไม่สูงโครนมันเยอะ
ตอนที่ตกลงมาน่าจะกระแทกแล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยทันนะครับ
ก็เลยเสียชีวิต ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุนทรมณีแสงอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ภรรยากลับมาจากที่ทำงานตอนเย็นเมื่อวานนี้หาสามีไม่เจอนะฮะ
ตามหาไปตามหามาไปเห็นรองเท้าของสามีอยู่แถวต้นมะพร้าวหลังบ้านนะครับ
เป็นข้างข้างกำแพงแล้วมีบันไดพาดอยู่ด้วยก็เลยปีนกำแพงเข้าไปดูนะฮะ
ก็เจอศพลอยอยู่ที่คลอง คือพอเห็นแล้วก็เริ่มชัดเจนแล้วเห็นรองทงรองเท้านี่ฮะ
ว่าเป็นสามีแน่มีลูกมะพร้าวลอยอยู่ใกล้ใกล้ศพด้วยนะครับ
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
คือตัวของผู้ตายเองเขาเป็นคนสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
ประจำตัวหลายโรค ภรรยาก็เลยให้อยู่บ้านนะคอยรับส่งภรรยาไปทำงานนะครับ
แล้วก็ส่งหลานไปโรงเรียนด้วยหรือว่าทำงานบ้านดูแลบ้านอื่นด้วย
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ภรรยาบอกว่านายสุนทรเนี่ย มาบอกกับเมียว่าอยากกินมะพร้าว
เมียก็บอกว่าก็เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อมาแล้วกันนะลูกนึงไม่กี่บาท
นี่ฮะลูกมะพร้าวนี่นะฮะ คาดว่าช่วงที่เมียไปทำงานเมียไม่อยู่บ้านเนี่ย
เขาคงปีนขึ้นไปเพื่อจะเก็บมะพร้าวเอง ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมต้นมะพร้าวเห็นไหมแล้วมีกำแพงอยู่ข้างหลังเป็นคลองนี่ฮะ
ปกติต้องใช้บันไดพาดกำแพงแล้วก็ค่อยปีนขึ้นไป
นี่ตอนที่เขามาเจอศพแล้วเขาก็ส่องไฟไปดูกันนี่นะฮะ
ทีนี้พอพลาดตกลงไปแล้วตอนขึ้นไปเก็บมะพร้าวเนี่ยไม่มีใครเห็นไง
ก็เลยช่วยกันไม่ทันนะครับเสียชีวิตอยู่ในคลอง
จากการตรวจสอบสภาพศพในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างอื่นนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพที่เกิดเหตุยังมีบันไดเหล็กที่พาดอยู่กับกำแพงปูนที่ติดกับต้นมะพร้าวนะครับ
รองเท้าฟองน้ำสีแดงหนึ่งคู่ของผู้ตาย นะมีบุหรี่กับไฟแชควางทิ้งเอาไว้ด้วย
มีลูกมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกลอยอยู่ในน้ำ
ทีนี้ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ
เวลามันจะไม่ตรงกับช่วงเกิดเหตุเมื่อวานช่วงเย็นนะฮะ
นี่คือคุณสุนทรนะครับ เดินออกมา เพื่อจะมานอนเล่นที่เปรย์อยู่แถวต้นมะพร้าวริมกำแพง
นี่นะฮะจะมีเปรย์อยู่นะครับ
จากนั้นเขาก็ลุกไปหยิบบันไดของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
เอาไปพาดกับกำแพง

กำแพงตรงนั้นที่มีต้นมะพร้าวอะ
เพื่อจะปีนบันไดแล้วก็จะได้ปีนต้นมะพร้าวไปเก็บมะพร้าวต่อ
แต่ตรงนี้นะฮะคือกำแพงตรงนี้เนี่ยข้างหลังคือคลองที่เป็นคลองน้ำทิ้ง
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณสุนทรไปหยิบบันไดมาแล้วไปพาดริมกำแพงนะฮะ
แล้วหายไปเลยนะไม่
ไม่เห็นในกล้องวงจรปิดอีกเลย
จนกระทั่งภรรยากลับมาเห็นบันไดแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปดู
ชะโงกไปดูในคลองเห็นศพสามีตัวเอง

วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
นี่ตรงจุด ที่เป็นกำแพงนะครับแล้วก็มีต้นไม้อยู่มีต้นมะพร้าวอยู่นะฮะ
ก็จะห่างจากบ้านผู้ตายแค่ห้าเมตรนะฮะเป็นบ้านแถวระแวกแถวนี้แหละครับ
ตรงแถวนี้มีเปรย์แล้วมีต้นมะพร้าวมีกำแพงเนี่ยจะเป็นพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านด้วย
จุดที่ผู้ตายตกลงไปเป็นคลองที่มีกำแพงคอนกรีตกั้นอยู่นะครับ
กำแพงสูงประมาณสองเมตรนะฮะ
ด้านหลังเป็นคลองน้ำทิ้งพวกน้ำเสียของหมู่บ้าน
เพื่อนบ้านนะครับคือคุณวิสูจน์นะครับบอกว่าปกติแล้วผู้ตายจะมานอนเล่นที่เปรย์ใต้ต้นไม้ริมกำแพงนะฮะ
เขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงปกติกลางวันก็อยู่บ้าน
เช้าเย็นก็ไปรับไปส่งเมียทำงาน
นี่ลุงวิสูจน์เล่าให้ฟังนะฮะมีเปรย์อยู่ที่ต้นไม้เห็นไหม
เมื่อวานนี้สักหกโมงเย็นเนี่ยเมียของผู้ตายกลับมาจากที่ทำงาน
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมสามีไม่ไปรับเหมือนปกติ
ก็มาถามตามบ้านเพื่อนบ้านว่าเออเห็นสามีไหม
ก็ไม่มีใครเห็นนะฮะช่วยกันหายังไงก็ไม่เจอ
จนมาที่จุดที่มีเปรย์มีต้นไม้เป็นจุดที่ผู้ตายเขาชอบมานั่งเล่นนอนเล่นแถวนี้
เห็นรองเท้าแตะเห็นไฟแชควางอยู่แล้วเห็นบันไดพาดกำแพงอยู่
ก็เลยปีนบันไดขึ้นไปดูกันพบว่านายสุนทรเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่คลองหลังกำแพง
นี่ฮะเขาก็เลยตามเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บกู้ศพกันนะครับ
นายสุนทรผู้ตายเนี่ยเคยมาปีนเก็บต้นมะพร้าวต้นนี้อยู่แล้วนะฮะชาวบ้านบอกค่ะ
มะพร้าวมาเขาก็จะเอามาแจกจ่ายชาวบ้านคราวนี้สันนิษฐานว่า
ก็คงเอาบันไดมาเพื่อปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวเหมือนกัน
นี่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะมีเกลือนะครับ ที่ ผูกติดอยู่ที่เอวของผู้ตายนะฮะ
คือปกติตามความเชื่อของอาจจะเป็นของผู้ตายเขานะฮะภรรยาเขาบอกนะฮะ
คือเขาเชื่อว่าถ้าเอาเกลือไปโรยที่ยอดมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวมันจะมีผลดกออกมา
คืออาจจะเก็บมะพร้าวด้วยแล้วตั้งใจจะเอาเกลือไปโรยด้วย
เพราะว่าที่เอวของผู้ตายมีถุงพลาสติกสีน้ำเงินเนี่ยเหน็บอยู่ ค่ะ แล้วมีถุงเกลือนะครับ
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะฮะเพราะว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นจริง
แต่คาดว่าเขาคงขึ้นไปบนต้นมะพร้าวนี่แหละแล้วก็พลัดตกลงมา
ทีนี้มันสูงตั้งหกเมตรนะฮะตกลงมาก็คงจะกระแทกด้วยเพราะว่าน้ำมันไม่เยอะหรอกแต่โครนมัน
อาจจะเหนื่อยและหมดแรงเนื่องจากแกเมาด้วย วันนี้ทางครอบครัวก็ไปติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาล
สิริราชนะฮะถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลเดี๋ยวจะไปบำเพ็ญกุศลที่นู่นเลยฮะ
บ้านเกิดของผู้ตายที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ